โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ซึ่งได้นำชาวฝรั่งเศสกว่า สามร้อย คนที่หลงรักประเทศไทย
มาดื่มด่ำบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันดีกว่านะคะ
ตรงนี้ก็จริงเนี่ยมีการเริ่มไปสักพักแล้วนะคะ
สำหรับงานบรรยากาศตรงนี้นะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้
ลอยกระทงไปบ้างแล้วค่ะ แต่ทีนี้ก็ยังเหลือคนไทยนะคะที่
รอที่จะลอยกระทงกันอยู่ค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะถือว่าเป็นจุดที่จะเห็น
พระบรมมหาราชวังได้ชัดที่สุดจุดหนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นที่ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงของนักท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพที่จัดงานงานนี้นะคะ
ก็มาร่วมรอยกระทงกับชาวฝรั่งเศสด้วยเดี๋ยวขอสอบถามท่านผู้ว่าก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ค่ะวันนี้นี่ บรรยากาศที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างคะนักท่องเที่ยว
ถือว่าเป็นบรรยากาศประวัติศาสตร์นะครับเมื่อสักครู่นี้วันนี้เป็นวันที่พระจันทร์สุขใสมากที่สุดในรอบหกสิบแปดปี
แล้วก็เป็นภาพสำคัญก็คือพระจันทร์ที่ขึ้นมาจาก ด้านพระบรมราชวังนะครับ
เป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์จริงๆนะครับแล้ววันนี้เราก็พาเรียกว่าเป็น
มาสัมผัสประวัติศาสตร์ในช่วงเวลานี้นะครับและทุกคนก็มีความสุข
ได้มีช่วงเวลาที่ดีนะครับรวมทั้งได้ลิ้มลองอาหารวิถีชีวิตแบบไทยในวันนี้ด้วยครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลอยกระทงไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะแล้วเพิ่งว่าตามมาเลยค่ะ ค่ะ ครับเชิญนะ
สำหรับกิจกรรมตรงนี้นะคะก็มีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวฝรั่งเศสมาร่วมด้วยนะคะ
ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้แจ้งแล้วก็ให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวล่วงหน้านะคะ
ซึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นนักท่องเที่ยวที่สามารถทำกระทงได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ที่สำคัญก็คือ กระทงส่วนใหญ่ของแต่ละคนนะคะก็จะถูกทำตั้งแต่ช่วงบ่ายค่ะ
แล้วก็นำมาลอยพร้อมกันนะคะในช่วงหัวค่ำของวันนี้ค่ะ
เนื่องจากวันนี้น้ำค่อนข้างสูงนะคะทำให้ไม่สามารถที่จะ ลอย นำกระทงลงไปลอยในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยตัวเองนะคะ
ลอยลงแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อความปลอดภัยค่ะ
นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสนะคะที่ได้ร่วมลอยกระทงไปพร้อมๆกันค่ะ
โอเค

โอเคอากุศิมวะขอบคุณภูมิกับอากุศิมวะอากุศิมวะ

แกกับจักรที่ไหนคะ

ที่เห็นเพื่อนหน่อยแน่
ค่ะนักท่องเที่ยวรายนี้นะคะก็ให้สัมภาษณ์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะว่ารู้สึกประทับใจมากกับการได้ร่วมกิจกรรมลอยกระทงในค่ำคืนนี้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูภาพบรรยากาศกันอีกตรงนิดนึงนะคะ
สำหรับการลอยกระทงที่อาคารราชนาวิกสภากองทัพเรือค่ะ

นักท่องเที่ยวจะทราบที่ที่มาในงานนี้จะทราบดีนะคะว่าเป็นการขอขมาแม่พระแม่คงคานะคะ
แล้วก็รวมถึงจะต้องอธิษฐานขอพรก่อนที่จะนำกระทงไปลอยนะคะ
หลายคนก็จะทราบธรรมเนียมปฏิบัติตรงนี้ด้วยค่ะ
ลงเลยลูก ทางนี้ก็ได้
ค่ะแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศของพระบรมมหาราชวังยามค่ำคืนนะคะ
ซึ่งจุดตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่มองเห็นพระบรมมหาราชวังได้ชัดที่สุดจุดหนึ่งเลยค่ะ
ซึ่งแม้ว่าในช่วงหัวค่ำ
แม้ว่าตอนนี้นะคะจะดูเงียบเหงาไปบ้างแล้วนะคะสำหรับแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศที่เกิดขึ้น
แต่ว่าช่วงหัวค่ำถือว่าคึกคักพอสมควรค่ะ
เพราะว่าเรือสำรานหรือว่าเรือที่ประกอบทางธุรกิจเนี่ยก็ได้ ใช้แม่น้ำเจ้าพระยาในการล่องพาประชาชนแล้วก็ผู้โดยสารนะคะ
ชมความงามของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ภูมิวผู้โดยค่อยกว่า
ขอบคุณครับทหารตอนนี้คุณว่าคุณชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร

เครื่องการคิดทำตามแห่งเทศไทย
สวัสดีครับ

มาร่วมทริปได้ต้องตอบคำถามเกี่ยวกับประเทศไทยก่อน ว่าคุณรู้
ประเทศไทยดีแค่ไหนนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ซื้อตั๋วนะคะ มาเที่ยวเมืองไทยในราคาที่ถือว่าเป็นราคาพิเศษนะคะ
ก็เขาก็บอกว่าเขาประทับใจมากการมาร่วมทริปครั้งนี้ไม่ได้พาเที่ยวอย่างเดียวนะคะ
มีการตอบคำถามด้วยว่าเกี่ยวกับประเทศไทยเพื่อลุ้นชิงรางวัลพิเศษค่ะ
ถามต่อไปเดี๋ยวจะถามว่าทำไมเขาถึงรักประเทศไทยนะคะ เพราะว่าคนนี้อยู่ในกลุ่ม Thailand Fan Club ที่ฝรั่งเศสค่ะ โอเค so.
แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศของพระบรมมหาราชวังยามค่ำคืนกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตั้งใจเก็บ
เพื่อให้ประชาชนที่ไม่ว่าจะลอยกระทงอยู่ที่ไหนก็ตามแต่หรือว่าลอยกระทงอยู่ที่หน้าจอ เฟซบุ๊ก ของไทยรัฐนะคะ
ได้ชมความงามไปพร้อมๆกันค่ะ จะบอกว่าคืนนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยที่พระบรมมหาราชวัง
เขา ปกติพระบรมมหาราชวังนะคะจะไม่สว่างเท่านี้นะคะ
แต่เพราะวันนี้คืนนี้มีซุปเปอร์มูลค่ะจึงทำให้พระบรมมหาราชวัง
แล้วก็แม่น้ำของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะสว่างสดใสกว่าทุกๆวันค่ะ